ในช่วงวันหยุด สาม วันนี้นะครับก็มีประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศ
เดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานคร
ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงในวันนี้ก็หนาแน่น
คลาคล่ำไปด้วยประชาชนกว่าแสนคนที่ได้เดินทางมานะครับ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจิรภาสุริสุขครับ
ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศต่างทยอยเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
แม้จำนวนผู้คนที่เดินทางเข้ามานั้นจะเนืองแน่นตลอดทั้งวัน
จนทำให้การต่อคิวเพื่อขึ้นรถโดยสารไปยังสนามหลวงใช้เวลามากกว่าปกติ
ซึ่งเช่นเดียวกับสภาพร่างกายของผู้สูงอายุบางรายที่อาจจะไม่แข็งแรงนัก
อย่างครอบครัวเปี่ยมไทยคูหาวิชานันท์
ที่เดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่ช่วงเช้า ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางมากนัก
เพราะพวกเขามาพร้อมกับความตั้งใจและสำนึกรักในพระมหากรุณาธิคุณ
และหวังร่วมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์กับการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีครั้งนี้
ตอนที่สมเด็จย่าสิ้นพระชนนะคะ เคยไปแล้วได้เข้าเฝ้าใกล้พระองค์ท่านครั้งหนึ่ง
ถามว่าพระองค์ท่านน่ะคือใครนะคะ
คิดถึงพระองค์ท่านนะคะ รัก
ท่านมากค่ะและท่านช่วยเหลือประชาชน ทุกที่ที่ลำบากค่ะ
ที่คลองเตยเดือดร้อนท่านยัง ส่งคนลงมาช่วยเลยค่ะ
นอกจากนี้ตลอดทั้งวันยังมีกลุ่มจิตอาสาได้เดินทางเข้ามา
แจกอาหาร น้ำ และสิ่งของให้กับประชาชนและคนเร่ร่อน
หวังร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในแรงผลักดัน
สร้างความดีผ่านการแบ่งปันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มจิตอาสาค่ะ
ที่เขาได้รวมตัวกันจัดทำป้ายแบบนี้ค่ะ
เพื่อเป็นป้ายข้อมูลแจกให้กับเด็กไว้สำหรับคล้องคอค่ะ
ป้องกันกรณีที่พัดหลงกับผู้ปกครองหรือศูนย์หายค่ะ
ยิ่งถ้าใครเจอป้ายนี้นะคะที่ติดมากับตัวเด็กค่ะ
สามารถนำข้อมูลที่พบเห็นในป้ายนี้
ติดต่อกลับไปที่ผู้ปกครองของเด็กคนนั้นได้ทันทีค่ะ
โดยกลุ่มเด็กกิจกรรมทำเพื่อชาตินั้น
ได้รวมกลุ่มกันจากหลากหลายอาชีพ
ทั้งอาจารย์ นักศึกษา และพนักงานบริษัท
จากกรุงเทพมหานครและจังหวัดชนบุรี
ร่วมกันทำจิตอาสาแจกป้ายข้อมูลคล้องคอ
สำหรับเด็กเพื่อป้องกันเด็กหาย
โดยป้ายข้อมูลของคอป้องกันเด็กหายนั้น
จะประกอบไปด้วย ชื่อเด็ก ชื่อผู้ปกครอง ที่อยู่
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อผู้ปกครอง
และเบอร์สายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า ศูนย์แจ้งคนหายค่ะ
สำหรับกรณีที่ไม่สามารถติดต่อผู้ปกครองได้นั่นเองค่ะ เด็กหลายๆคนที่เรามองว่าหนึ่งล่ะเขา
ยังสื่อสารลำบากถ้าเขาเขาก็เห็นว่าทุกคนเป็นมิตรไปหมดเมื่อใครเข้ามาเนี่ยเขาก็จะยิ้มแล้วก็ยินดีให้เพราะว่าเขายังมีภูมิต้านทานน้อยดังนั้นวันนี้ป้ายนี้เป็นการป้องกันในเบื้องต้นอาจจะไม่ได้ช่วยทั้งหมดผู้ปกครองเองก็ต้องต้องไม่หละหลวมในการที่จะดูแลเด็กป้ายนี้เป็นการแค่ป้องกันในเบื้องต้นว่าเขาเวลาใครเจอจะได้รู้นะว่าน้องคนนี้มีผู้ปกครองชื่ออะไรเบอร์อะไรเท่านั้นเองเป็นการแบ่งเบาภาระในเบื้องต้นนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆก็เขาจะได้ระวังตัวมากขึ้นนะครับ
ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
จะยังจัดขบวนรถพิเศษสำหรับประชาชน
ที่เดินทางเข้ามาแสดงความอาลัยตลอดช่วงวันหยุดยาวนี้
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน